เยี่ยมกับบริครับ
ประมาทแน่นอน ไปฟ้องร้องเลยไปฟ้องร้อง
ไปนี่มันถึงในบ้านเขาเจ้าของบ้านไม่อนุญาตคุณตำรวจ
ไปแม่ แม่

ข้ามที่สาม

อีแม่อย่างเงี้ยถามมันดูว่ามันมันอยากมีไหม มันมี

บ้างไหม ไอ้แม่อย่างเงี้ย

ออกไปก่อน ถ้าออกไปเดี๋ยวให้มันเดินออกไปเอง
อย่าเอามันเดินเข้ามาเดี๋ยวนี้ เขาบอกว่า
ยอมไป เดี๋ยวห้ามไปให้มันเดินมาเองออกไปจากบ้าน
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เลย ไป เอามีดมา
แม่หนูออกไปก่อนนะ ก็ใช่ไงก็มา
เออมันจะว่าแบบไหนแบบที่คุยกับแม่
เราให้ไปไปหาแม่ คนเงิน
คุยกับแม่ ทำให้มันร้องไห้ท้องรักสงสารมันบ้างไหมแม่
ออกไปจากบ้าน
ออกไป เอามีดมา
อย่าเอามันเดินเข้ามา
เออแม่นะแม่หนูนะ ไอ้แม่ออกไปออกไป
แม่แม่เดินออกไปก่อน

รับแต่

ไม่ทำเพราะอะไร
เอาแม่ไม่ออกไปก่อน
สวัสดีครับ
และลึก

ไปก็เดินเราออกไปนะ

ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
อย่าล้มอย่าล้มอย่าล้ม ก็บอกให้เดินออกไปก่อนดี ไม่มีไม่มีใครทำแม่ไม่มี นะ

ไปพี่จะออกไป
แล้วมึงอย่าบุกรุกบ้าน ไอ้สัตว์พวกกู
จะเอาเรื่องกูยังไงเอาเรื่องมาเลย ไม่เอา ไม่เอาเรื่องเลย ถ้าให้แก้ลูกกลับไป มันอยากไปอยู่แล้ว
อยากไปไหม แม่จะไม่เอาเรื่องเลยถ้าวิ่งกลับมาดี มันก็

เออ มา จะปล่อยแต่ได้ไปอยู่แล้ว
เมื่อกี้ตำรวจมาก่อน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

ได้ไหมสบายดีไหมถ้ามีปัญหาอะไรคือให้กลับมาบ้านนะ
ขอมาขอนอนด้วยนะคะ ซึ่งน้องบอกน้องไม่ยอม
แล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ยอมคือให้ทำยังไงก็ได้ให้เขาสำเร็จความใคร่นะคะ
ซึ่งน้องไม่โอเค แล้วทีนี้เขาก็เหมือน
หาเรื่องน้องด่าด่าน้องด่าน้องจนน้องแบบเริ่มน้องทนไม่ไหว
น้องก็เลยไปฟ้องภรรยาไปไปฟ้องภรรยาของของพ่อแฟนอะเนาะ
ว่าเกิดเรื่องแบบนี้แบบนี้ขึ้น แฟน อืมสามีเขามาขอร่วมหลับนอนกับเราอะไรเงี้ย อืม
แล้วเขาก็ด่าทอ ด่าว่าแล้วก็ไล่ลงมานอนข้างล่าง ไล่ลงมานอนข้างล่าง อืม อืม
ในสภาพที่ที่ว่าแม่เด็กไปเห็นมันเหมือนไม่สภาพไม่ใช่ไว้ให้คนนอนนะคะ
พอ ยี่สิบสอง มีนาหกหนึ่งนะคะ ตอนเช้าน้องโทรมาหาคุณแม่ของน้อง
แล้วบอกว่าให้มารับกลับหน่อยนะคะว่าพ่อของแฟนนะคะ
จะมาขอมีอะไรด้วยนะคะ แม่ฟังก็คือตกใจมาก
บอกโอเคงั้นเดี๋ยวแม่จะไปนะคะแล้วหลังจากนั้นก็อาก็เตรียมตัวเดินทาง
ก็อัปเดตกันแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยนะว่าจะไปรับแล้ว ตำรวจมา อย่า ตำรวจมาเท่านั้น ได้ป่ะ จะมารับ
พวกผู้ชายพวกนี้ใช่ไหมที่จะมาเอาไปเป็นผัวลูกมึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยคือแบบมันน่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมพวกมึงใช่ไหมจะเอาไปเป็นผัวลูกมึงใช่ไหมอะไรเงี้ย
ซึ่งทุกคนก็ช็อกเพราะว่าเอ้ยเรามาแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไปเรียกแล้วแล้วไม่มีใครตอบรับเงียบไม่มีใครพูดไม่มีใครส่งเสียง
ตอบกลับมาอย่างเงี้ยค่ะเราเลยไปถามข้างบ้านว่าเขาอยู่หรือเปล่า
พอรู้ว่าโอเคเรามาตามหาคนนะเขาก็ให้ความร่วมมืออยู่บนบ้านนะคะ
ทีนี้พออาเดินเข้าไปเรียกเรียกจากหน้าบ้านไม่มีใครลงมา
เรียกนานมากไม่มีใครเข้ามา อาก็เลยเดินเข้าไปในบ้านนะคะ
แต่ยังไม่เข้าไปในตัวบ้านเนาะไปอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ
สักพักหนึ่งก็เห็น อันนี้จากที่อาเล่ามานะคะ
น้องเดินลงมาพร้อมกับแฟนเขานะคะ พร้อมกับเด็กผู้ชายคนนั้น
ด้วยภาพแบบเป็นเหมือนกอดคอลงมา แล้วน้องก็คือร้องตั้งแต่ลงบันไดมาละร้อง อืม
ร้องร้องไห้ร้องไห้ลงมาจากบันไดนะคะ
แล้วก็เขาก็ คุยด่าทอกันไปมาคือทาง จากในคลิปนี้คือแค่บางส่วนนะคะ
ในก่อนหน้านั้นที่เขาด่าแบบเอออีลูกกะหรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
พี่สาวเขาพี่สาวของแม่เด็กแม่ผู้ชายค่ะ ก็เข้ามาจอยด้วยอืม
มาด่ามาอะไร จน ทางพ่อของผู้ชาย เดินลงมาพร้อมกับถือแบบเหมือนท่อแป๊บ
แล้วก็คว้าเหมือนมีดแบบมันไม่ใช่มีดอิโต้ทำครัวนะคะ
มันเป็นมีดสปาร์ตาที่ใหญ่มากอะมีดใหญ่ ยาวอะขู่จะทำร้าย อืม
แล้วก็เสียงดังโหวกเวกโวยวายถ้าถ้าเราฟังในคลิปอะจะเห็น
ให้น้องตัดสินใจเดินกลับออกไปเองให้น้องเดินออกไป
เอง แต่ตัวเขาอะล็อกเด็กไว้ตลอดเวลา นะคะ อืม ค่ะ
ซึ่งพอพี่สาวเราที่อยู่ข้างนอกในเหตุการณ์มันดูแบบ

เริ่มรุนแรงเขาก็เลยโทรตามตำรวจมา มามา ค่ะ

นะคะ มาช่วยคุย
ก็บางช็อตที่ตัดไปจากคลิปคือมันชุลมุน
ที่เขาหัวเราะเยาะตำรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือแขนเสื้ออาขาดอะค่ะ
ไม่รู้ว่าใครตรงไหนดึงอะไรเงี้ย
ก็เสื้อขาด แล้วก็

หรือหน่วงเหนี่ยวไว้มากกว่าค่ะ ด้วยคำพูดด้วยอะไร แล้วด้วยน้องอายุแค่ สิบหก นะคะ พอบางทีเนี่ยโอเคอารมณ์เขาอาจจะมีทะเลาะมีอะไรกัน
กขอพบลูก เขาด่าทอมาไม่ว่านะแต่เขาพูดใช้คำพูดที่ว่า
แล้วมันเกิดขึ้นหรือยัง คือเราบอกว่าเรามารับลูกกลับ
เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ย แฟนคุณเนี่ยจะมาขอนอนกับลูกฉัน อืม
อะไรเงี้ยแล้วเขาตะคอกขึ้นเสียงว่า
แล้วมันเกิดขึ้นหรือยัง มันเกิดขึ้นหรือยัง
มันสะท้อนอะไรใช่ไหมคะมันสะท้อนว่าครอบครัวเขาไม่ได้มีจิตสำนึกเลยว่าเรื่องเนี้ย
มันเหมือนว่าเรื่องนี้มันเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องปกติ
ซึ่งใครๆมองมันไม่ใช่ปกตินะคะ
เราก็อยากที่จะเอาตัวเด็กกลับออกมาให้ให้ไกลจากสภาพแวดล้อมนั้นก่อน
เรารู้สึกว่า จิตสำนึกหรือความคิดทัศนคติของเขาเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะปรับยากหรือเปล่าในการที่จะอยู่
ดำรงชีวิตในสังคม บรรทัดฐานของสังคมที่เขาดำเนินชีวิตกันอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นประมาณไหน
เรามองว่าเขาอาจจะมองเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วถ้าเกิดไม่เกิดขึ้นกับหลานเรา ถ้าสมมติเขาต้องทะเลาะกันเลิกลากันไป
แล้วครอบครัวนี้ไปหา ผู้หญิงคนใหม่เพื่อให้ลูกชายตัวเองอีกอะ
แล้วเป็นผู้เยาว์อีกล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น อืม
ถ้าเป็นผู้เยาว์อีกเขามองเป็นเรื่องที่ไม่ผิด นะคะ อืม
แล้วก็ที่ต้องออกมาพูดวันนี้ด้วยคือ
เราเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กนะคะ ซึ่งวันนั้นที่เราไปเราก็ไปดี
ไปขอน้องกลับมาให้กลับมาอยู่กับเราก่อนนะคะ
ไม่ได้บอกว่าจะให้เลิกกันให้แยกกันอยู่นะ
และไม่ได้พูดเราแค่ขอเด็กกลับมาอยู่ในความปกครองของเราก่อนนะคะ
แต่สิ่งที่ออกมาคือเหมือนในคลิปเลยน่ากลัว